เขาบอกว่านวดรีเฟรชสมองนวดเปิดสมอง

ลักษณะเนี่ยเขาบอกว่าคือเขาจะกดจุดบริเวณที่ต้นคอ
ทีนี้พอกดไปเนี่ยนะคะคนที่ถูกนวดก็จะมีอาการชักกระตุก

หลายคนก็บอกว่านี่มันจะถึงขั้นตายได้ไหมเนี่ย

มันน่ากลัวจริงนะเราถึงต้องเซ็นเซอร์

แล้วถ้าไม่ฟื้นอะ ก็นั่นน่ะสิหลายคนเขาก็บอกว่าแล้วถ้าไม่ฟื้นมันจะเกิดอะไรขึ้น
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปเยอะเนี่ยนะคะ

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรคูคศก็บอกว่า
หลังจากรู้เรื่องว่ามีร้านนวดจับเส้นที่ผิดกฎหมายและเป็นอันตรายถึงชีวิต
เลยสั่งการให้พันตำรวจโทปรากฏนาคใหญ่พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่สืบสวนเข้าไปตรวจสอบร้านนี้เลย
ปรากฏว่าร้านนี้มีชื่อว่า เก้าสิบเก้า หมอขวัญนวดจับเส้นแก้อาการ
อยู่ที่ตำบลลาดสวายอำเภอลำลูกกาปฐุมธานีค่ะ
ก็ไปเจอนายวิสุทธิชัยวันดีวัย สามสิบเก้า ปี ชาวสุพรรณบุรีที่เป็นเจ้าของร้าน
ไปขอตรวจสอบใบอนุญาตเปิดร้านนวดนายวิสุทธิชัยก็ไม่สามารถหามาแสดงได้
ตำรวจก็เลยจับเลยนะคะจับตัวมาดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูทรคูคศ
แจ้งข้อหาลักลอบเปิดสถานเพื่อสุขภาพโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็สั่งปิดร้านนวดนี้แล้วเพื่อไม่ให้ประชาชนมาใช้บริการอีก
คือก่อนหน้านี้เนี่ยนายแพทย์ธีรวัตรมะจุธาผู้เชี่ยว เหมะจุธาขออภัยนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านสมอง
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขาพูดถึงการนวดในคลิปนี้เหมือนกัน
บอกว่าการนวดกดจุดที่ท้ายทอยถือเป็นจุดที่อันตรายที่สุด
ห้ามทำโดยเด็ดขาดค่ะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือส่วนของก้านสมองคุณ
ทำแบบนั้นจะทำให้เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงก้านสมองได้อย่างเพียงพอ
สมองส่วนการรับจอภาพจะเกิดการมืดแล้วก็มองไม่เห็น
เกิดภาวะตาบอดชั่วคราวหรืออาจจะถาวรก็ได้
เพราะฉะนั้นใครที่มีอาการปวดคอปวดท้ายทอยไปหาหมอเถอะค่ะ
หาหมอรักษาตามอาการดีที่สุดนะคะ
เพราะว่าตรงนี้ถ้าเราเห็นในหนังอะ เวลาถูกเขาเรียกว่าอะไรนะฝ่ามือใช่ไหม
ใช่ ฟันที่ต้นคอสับลงไปเนี่ย คือบางคนคอหักเลยนะ

คอหักเสียชีวิตหรือบางคนหมดสติน็อกไปเลยก็มี
มันเป็นจุดเซ็นสิทีฟมากไงเส้นประสาทอะไร

มันคือเรียกว่าส่วนหลักในการที่จะสั่งการให้สมองเนี่ย
สั่งการเส้นประสาทสั่งการกล้ามเนื้อต่างให้ทำงานให้ขยับอีก
คุณผู้ชมบอกว่าเห็นแบบนี้ไม่กล้านวดแล้วครับกลัวเหลือเกิน
คือก็เอาที่เป็นนวดปกตินวดแผนไทยธรรมดานวดตัวกดจุดปกติเนี่ยโอเค
แต่ถ้ามาแถวนี้เนาะแล้วถ้ายิ่งถ้ามีอาการแบบนี้ว่านวดแล้วนวดแล้วชักกระตุกเปิดสมองอะไรแบบนี้

ไม่ได้เปิดสมองมันจะปิดแล้วก็น็อกแล้วก็ไปเลยอะสิ